เฮ้ยไอ้น้องช่วยตีเร็ว ไอ้น้อง

ขึ้นไป ขึ้นไปนู่นเลยเฮ้ย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นรถไปเลยไป

ถึงเลยนี่ รถมาน้ำตีกัน